ที่เขาประมาณนะฮะประเมินสถานการณ์กันว่า
ไอ้ข่าวแบบนี้มันจะมีออกมาอีกเยอะ
เมื่อกี้เทรดหุ้นใช่ไหมคริปโต คริปโตไม่น้อยครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้เสียหายไปร้องกับ ดี เอส ไอ
ถูกบริษัทหลอกให้ลงทุนคริปโตศูนย์เงินไปรวมแล้วกว่า
หนึ่งพัน ล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะ กลายเป็นกระแสที่สร้างความแตกตื่นกันในโลกออนไลน์ครับ
หลังจาก เฟซบุ๊ก ดราม่าแอดดิกโพสต์ข้อความระบุแบบนี้บอกว่า
เชียงใหม่ดังอีกแล้วหลอกคนลงทุนแชร์ลูกโซ่
มูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาทคนสร้างเรื่องซื้อรถหรูลัมโบกินี่ปอร์เช่
ตอนนี้ตามหาตัวไม่เจอแล้ว เบื้องต้นพบว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่ลงทุนเฉลี่ย
ตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทครับ โดยในเอนะครับ
เป็นนักลงทุนคริปโตนะฮะหรือสกุลเงินดิจิทัล
เป็นผู้ชักชวนให้คนเข้ามาลงทุนตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วเปิดรับสมาชิกนะครับ
ช่วงแรกนะครับมีการจ่ายเงินปันผลตามที่ตกลงไว้
มันเป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละฮะแรกเนี่ยได้เงินคืนครับนะครับได้ปันผล
ในเอเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการใช้ชีวิตหรูหรานะครับ
เรื่องมันจะท้องเรื่องเดียวกันแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ขับรถสปอร์ตโพสต์ภาพตัวเองกำลังไปเจรจาลงทุนขุดคริปโตที่ประเทศจีน
ที่สปลาวนะครับ ล่าสุดกลุ่มผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ รายครับ
ทยอยนำหลักฐานเข้าแจ้งความที่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ
มีเจ้าหน้าที่มารับเรื่องแล้วนะครับแล้วก็สอบปากคำผู้เสียหาย
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วจะพิจารณารับเป็นคดีพิเศษ
ซึ่งในผู้เสียหายนะครับเล่าบอกว่านายเอเนี่ยมาชักชวนเขา
น่าเชื่อถือนะครับเอาเงินไปลงทุนประมาณหนึ่งล้านบาท
ช่วงแรกได้ผลตอบแทนดีแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
เรื่องเริ่มแดงครับเพราะว่าคนที่ไม่ได้เงินปันผล

สำหรับการลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ราคาหุ้นละ สามหมื่น บาทครับ
ได้ผลตอบแทนตามระยะเวลาการลงทุนคือ สิบถึงสิบ
ขณะนี้รวบรวมผู้เสียหายได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายแล้วนะครับคุณผู้ชม
คาดว่ามูลค่าความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ค่ะ มีชื่อเสียงในการเทรดพวกนี้ครับ
เมื่อก่อนเขาเขาเขาเป็นคนที่ที่เก่งครับ กับการเล่นเหรียญพวกเนี้ยครับ อืมพอเขาทำเราเห็นว่าได้จริงเราก็เลยเชื่อถือใช่ไหมคะใช่ครับ แล้วก็คนที่ได้เขาก็อาจจะลงมาก่อนแล้วนานแล้วไงครับ เพราะว่าเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วครับ แต่คนที่โดนนี่อาจจะแบบหลังๆแล้วปลายๆแล้วครับ ที่คนที่ได้กันก็ไม่ค่อยได้กันเขาถึงเรื่องมันถึงแดงขึ้นมาครับ แล้วก็เริ่มมาฟ้องร้องกันเนี่ยอืมอืม
ใช่ครับมันสามหมื่นบาทครับขั้นต้นนะครับหุ้นละสามหมื่นบาท
แล้วก็มันก็จะมีพวกกล่องทรงกล่องสุ่มเพื่อที่จะไปลุ้นอะไรอีก
ก็ให้มาลงชื่อกันเยอะเข้าไว้ก็ดีครับ
ทางตำรวจเขาก็จะได้แบบรีบตามแล้วก็รีบจัดการเรื่องนี้ให้ได้ไวขึ้นนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวของนายเอนะนายเอเขาโพสต์ข้อความผ่านเพจชี้แจงบอกว่า
เมื่อกี้ข่าวคุณวรพรบอกจะขายโรงงานเอาเงินมาใช้หนี้ใช่ไหม
นี่บอกว่าไม่ได้หนีไปไหนเหมือนกันกำลังจะขายเครื่องขุดที่จีน
กับที่ประเทศไทยนี่แหละจะเอาเงินมาจ่ายให้กับผู้ลงทุน
ก็อยากจะขอความเห็นใจและขอเวลาประมาณ หก เดือนครับ
เพื่อจะเยียวยาและคืนเงินให้กับทุกคนครับ